ที่วัดหนองเต่าจังหวัดอุทัยธานีมีประเด็นให้พูดถึงกันอีกแล้วนะคะ
แต่ก็เป็นเรื่องเดิมเรื่องของการบุรณะวัด
แล้วก็ที่โบสถ์ที่เขามีการทำจิตรกรรมฝาผนัง
ของโบสถ์ก่อนหน้านี้เป็นภาพของสีตางบัวทอง
บัดต่อไม่รอแล้วนะก็เป็นภาพรับเสด็จพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยค่ะ
ภาพนี้คือทุกคนเขาพนมมือไหว้เพื่อรับเสด็จพระพุทธเจ้า
แต่สีตางชี้ส้มเขาก็ตำนานส้มหยุดไง
ก็ภาพนี้ล่าสุดคุณเทวัลลิปตะพันลบรัฐมนตรี
ประจำสำนักนามนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
บอกว่าสำนักพุทธเนี่ยไม่ได้ไปห้ามนะฮะ
ไม่มีอำนาจไปก้าวไก่อะไรตรงนั้นด้วย

คนที่วิจารณ์เขาบอกว่าไม่ได้วิจารณ์ว่าเป็นหน้าของสีตาง
แต่วิจารณ์เรื่องของอิริยบทของภาพนี้

ล่าสุดมีเรื่องให้ต้องคุยกันต่อ
เพราะว่าศิลปินกลุ่มเดียวกันนะคะกับที่วาดภาพสีตาง
เขาวาดภาพเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นตัวละครในภาพยนตร์ฮอลลีวูด
เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นก็อยู่ที่ฝาผนังโบสถ์วัดหนองเต่าเหมือนกัน
รายละเอียดก็คือในรูปนี้นะคะมีภาพพระพุทธเจ้ากำลังนั่งสมาธิ
มีหมู่มารมาขัดขวางการปฏิบัติธรรมของพระองค์ท่าน
มีภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผมเพื่อให้น้ำไหลปัดเป่าหมู่มารให้ออกไปแบบนี้นะคะ

แต่มีภาพการ์ตูนเพิ่มเข้ามาค่ะครับมีการ์ตูนญี่ปุ่น
มีจากตัวร้ายในฮอลลีวูดอะไรแบบเนี้ยมีธานอสจากอเวนเจอร์นี่นะคะ

ก็จะมีพวกนี้มาเป็นหมู่มารก็ประกอบในภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ครับคือศิลปินเขาบอกว่าเขาอยากจะให้มีการวาดที่มันไม่เหมือนเดิมอะ
อืมต้องการจะวาดภาพอย่างที่ตัวเองอยากวาด
ผ่อนคลายจากหลักที่คนจะว่าตามแพทเทิร์นตามแนวคิดเดิม
อืม ยืนยันว่าเนื้อหาไม่ได้เปลี่ยน เกี่ยวกับมารผจญตามพระพุทธวัตร
พระพุทธประวัติอันนี้ไม่เปลี่ยนครับแต่ตัวละครที่เพิ่มมาก็คือเป็นฝ่ายอธรรมทั้งหมดเลยนะ
อืมเป็นตัวร้ายเป็นดาวร้ายอะไรแบบเนี้ย
ผมก็สอดแทรกพวก ตัวละครตัวร้ายในเรื่องต่างๆครับเป็นพวกตัวร้าย
ระดับหัวหน้ามาอยู่ฝ่ายมารนะครับมาเหมือนกับมาจะมาขัดขวางพระพุทธเจ้าด้วยอย่างเงี้ยครับ
ผมชอบดูพวกภาพยนตร์อยู่แล้วครับแล้วก็ เห็นว่ามันเป็นตอนมารผจญพอดีครับ
ก็น่าจะมีพวกหมู่มารมาเข้ามาสอดแทรกในเนื้อเรื่องครับแต่จริงๆก็เหมือนกับแบบเขียนอะไรเดิมๆมาก็เลยมาเขียนเพื่อแบบเป็นความผ่อนคลายด้วยครับ
เขียนซ่อนไว้ในมุมข้างๆพระประธานนะครับ ถ้าเกิดเยาวชนเขาเห็นว่ามีตัวละครที่เขาชอบเนี่ยครับ
เขาก็น่าจะเข้ามาวัดนะครับ อืมเช่นเคยก็ต้องถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ทีมข่าวเราก็ไปคุยกับคนที่เข้าไปชมภาพนะคะครับนางดาวเรืองสิริลักษณ์เป็นข้าราชการครูบำนานค่ะ
ก็บอกว่าก็มองเป็นศิลปะร่วมสมัยภาพนี้สื่อให้เด็กรุ่นใหม่เห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหน
ถ้าคนไม่ดียังไงก็ต้องเจอกฎแห่งกรรมเหมือนกัน
นอกจากนี้ค่ะมีภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม แทรกอยู่ในฉาก แทรกอยู่ในฉากผจญมารเหมือนกัน

หน้าคล้ายใช้คำว่าหน้าคล้ายก็แล้วกัน
ก็มีใส่นาฬิกาหลายเรือนที่ข้อมือ นี่นะคะ ใช่ค่ะ อืม แต่เราก็ไม่รู้ข้อมือใครนะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่มันมันไม่เชื่อมกันใช่ไหมตัวกับข้อมือใช่ไหม ก็พูดเลยแล้วกันหน้าคล้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐ
กับหน้าคล้ายพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐ
มนตรีนะคะนี่ค่ะครับ
แต่เราก็ถามไปนะคะ
ถามเรื่องนี้แล้วก็ตรวจสอบเรื่อง
ว่าตกลงมีภาพวาดภาพนี้จริงหรือเปล่านะคะ
คือเรื่องนี้ก็ทราบถึงเจ้าหน้าที่กรมการปกครองแล้ว

ก็บางทีอาจต้องดูเรื่องความเหมาะสม
ในสิ่งที่มันแยกส่วนกันไปนะ
ว่าส่วนไหนเหมาะไม่เหมาะอะไรยังไงนะครับ